การที่ส่วนกลางถ่ายโอนภารกิจให้ท้องถิ่น
แต่ไม่ให้งบประมาณไม่ให้คนมาด้วย
ทำให้ท้องถิ่นทำภารกิจพื้นฐาน

คือสอสอที่สามารถนำเสนอทิศทางการพัฒนาของประเทศ

ไม่ใช่สสที่ดึงงบประมาณเข้าพื้นที่ได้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

ผลิตโดยบริษัทไทยนะครับ แต่ไม่เคยใช้ในประเทศไทยเลย
ประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คำถามคือทำไมน้ำประปาในหลายพื้นที่ยังขุ่นข้น
ไม่ได้ไหลตลอดทั้งปี ผมเกิดและเติบโตในกรุงเทพ
บ้านผมเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนโต เปิดน้ำประปาเมื่อไหร่ก็ใส
มีใช้ตลอดทั้งปีคำถามคือแล้วคนไทยที่อื่น
ทำไมยังเข้าไม่ถึงน้ำประปาที่สะอาดและมีคุณภาพนะ
คำตอบง่ายๆก็คือน้ำประปาภารกิจโอนถ่ายให้ท้องถิ่นไปแล้ว

นึกออกไหมพอโอนถ่ายอำนาจไปให้ไปแล้ว

ต้องลงทุนลงผลิตน้ำประปาป่ะลงกรองไหม

จะผลิตน้ำประปาที่สะอาดได้คุณภาพ

คุณต้องใส่คอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค

คุณต้องใส่ปูนขาวเพื่อปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่าง
คุณต้องซื้อเครื่องสูบน้ำใช่

โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่คือศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
น้ำประปาดื่มได้เป็นพื้นฐานของประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลก
เรากล้าฝันถึงประเทศไทยที่น้ำปลาปลาดื่มได้ป่ะ
การที่ส่วนกลางถ่ายโอนภารกิจให้ท้องถิ่น
แต่ไม่ให้งบประมาณไม่ให้คนมาด้วย
ทำให้ท้องถิ่นทำภารกิจพื้นฐาน อย่างเช่นน้ำประปาไม่สำเร็จ
ให้ภารกิจเข้าไปแล้ว
แต่ไม่ให้งบประมาณที่เหมาะสมกับภารกิจไป

ปัญหาเรื่องนี้จบได้ที่ท้องถิ่น
ไม่ต้องมีใครไปวิ่งของงบประมาณจากหน่วยงานส่วนกลางอีก
ไม่ต้องมีสอสอวิ่งเอาปัญหาท้องถิ่นไปอภิปรายในสภาอีก
เพราะอำนาจและงบประมาณเพียงพอที่ท้องถิ่น
นี่คือการปฏิรูประบบราชการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
แบ่งความรับผิดชอบให้ชัดเจน ระหว่างอำนาจชั้นต่าง
เพื่อให้การแก้ปัญหาเร็วตอบสนองต่อ ความเดือดร้อนของประชาชน
ตอบสนองต่อความท้าทายใหม่ๆของโลก
ท้องถิ่นพื้นฐานเทศบาลและอบต.
ดูแลบริการสาธารณะที่ใกล้ตัวกับประชาชน
ถนนหน้าบ้านสะพานที่ขาดสะพานลอย ในตำบล
ศูนย์เด็กเล็ก ขยะ น้ำประปา
ให้งบประมาณเขาเพียงพอที่จะจัดการบริการสาธารณะอย่างนี้
แล้วให้อำนาจเต็มเขาส่วนกลางไม่ต้องมายุ่ง
ให้เขาจัดการปัญหานี้เองจะทำให้ประชาชน

เป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของทรัพยากรร่วมกัน
มีความรู้สึกเป็นเจ้าของทรัพยากรรมร่วมกัน